เหตุการณ์นี้จริงเกิดตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม
และคือครอบครัวคนจีนสามีภรรยาและลูกน้อย
วัยหนึ่งขวบแปดเดือน เดินทางมาเที่ยวที่บ้านเราที่ภูเก็ต
และปรากฏว่าภรรยาจมน้ำเสียชีวิตในโรงแรมหรู
เรื่องนี้พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตไม่เชื่อว่าจะเป็นการจมน้ำ
เพราะขอดูสภาพศพของลูกสาว
พบว่ามีรอยฟกช้ำตามร่างกายเล็บมือแตกหัก
แล้วก็ไปพบเรื่องของประกันชีวิต

จะเป็นผู้ได้รับเงินประกันชีวิตร้อยกว่าล้านบาท
ใช่ ร้อยหกสิบหก ล้านบาท สามีจะได้รับคนเดียวเลย ใช่นะ ครับ
ก็เลยมีการแจ้งความไว้และเชื่อว่าสามีเป็นคนฆ่าอำพรางศพภรรยานะครับ
ได้โพสต์นะครับบอกว่าสถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำสงขลา
ยืนยันแล้วว่าตำรวจภูเก็ตได้จับกลุ่มและสอบสวนนายจางอี้ฟาน
ข้อหาฆาตกรรมภรรยาที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาย้อนรอยย้อนเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
นายจางเนี่ยพาภรรยามาเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ก่อนจะติดต่อครอบครัวในอีก สาม วันต่อมา
เพื่อแจ้งข่าวว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตจากเหตุจมสระว่ายน้ำของโรงแรมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
โดยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน แต่ว่าตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบแปดเดือนเนี่ยปลอดภัยดี
พ่อแม่ของภรรยาได้สังเกตเห็นรอยฟกช้ำบนร่างกายลูกสาว รวมทั้งเล็บมือแตกหักหลายจุด
เหมือนว่าเป็นการตะเกียกตะกายขึ้นเกาะขอบบ่ออะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็เลยสงสัยแจ้งตำรวจท้องถิ่นนำไปสู่การจับกลุ่มนายจางในที่สุด
ทั้งนี้สื่อจีนยังรายงานด้วยนะครับว่าภรรยาของนายจางเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนว่ายน้ำได้ดีไม่น่าจะจมน้ำเสียชีวิต
และเบื้องต้นนายจางสารภาพว่าก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาของตัวเองจริง โดยให้เหตุผลครับว่าเขาไม่ต้องการใช้ชีวิตคู่กับเธออีกต่อไป
ด้านพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตได้ค้นพบเอกสารกรมธรรม์ประกันชีวิต สี่ ฉบับ ซ่อนไว้ใต้ฟูกที่นอนของบ้านคนทั้งสอง ในนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีน
โดยประกันชีวิตทั้งหมดทำในชื่อของภรรยา และระบุชื่อของนายจางเป็นผู้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว
และยังมีรายงานนะครับว่ามีการค้นเจอกรมธรรม์ประกันภัยประเภทต่างๆอีก สิบสี่ ฉบับ
มีชื่อนายจางเหมือนกันเป็นผู้รับผลประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวหากภรรยาเสียชีวิต ซึ่งมีวงเงินประกันรวมกันอย่างน้อย สามสิบสาม ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จีนก็ตรวจสอบประกันทั้ง สิบแปด ฉบับ แล้วก็สอบสวนว่ายังมีประกันภัยอื่นๆอีกหรือไม่นะครับ